คุณผู้ชมค่ะอยู่บ้านอย่าปล่อยให้ปากว่างค่ะหาอะไรเคี้ยวกันดีกว่านะคะ

นี่คือมะม่วงเบาน้ำจิ้มกะปิโวสูตรโบราณ

พี่สุเทพเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเอาจริงก็จะถอดใจแล้วเหมือนกันนะ
พอเจอโควิดหลายระลอกเข้าแต่พอรอบนี้เอาวะสู้อีกสักตั้งนึง
แล้วคนที่จุดประกายให้ก็คือตลกรุ่นพี่ค่ะพี่หม่ำจกมกนี่แหละ
บอกว่าเอามาชิมก่อนเดี๋ยวรีวิวให้
หลังจากนั้นพอเจอพี่หม่ำกับพี่มดเนี่ยรีวิวให้คนถามเยอะขึ้นค่ะ
สั่งซื้อออเดอร์เยอะก็เลยมีกำลังใจกลับมาขายอีกรอบหนึ่ง
แล้วตอนนี้พี่สุเทพบอกว่าขายดีใช้ได้เลยล่ะ
ก็ส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังท้อ
ลองมองหาอาชีพเสริมเพิ่มพลังให้กับชีวิตในยุคโควิด
สู้ให้มันผ่านวิกฤตกันไปให้ได้
เดี๋ยวไปฟังพ่อค้าหน้าใหม่กันหน่อยจ้า
โควิดเป็นไงบ้างคะรอบนี้โอ้โหหนักเหนื่อยหนัก

ก็ แห่จมูกกันทุกที่ไปไหนก็เอาความปลอดภัย
เราไม่รู้เขาไม่รู้เราก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อน
แล้วงานวงการบันเทิงก็คือพักยาวเลยป่ะคะ
ก็พักยาวเลื่อนบ้าง
มันเป็นส่วนมากจะเป็นหนังเป็นงานใหญ่อย่างนั้นเลย

ใครสนใจก็อุดหนุนกันได้นะคะ

พี่สุเทพน่ารักมากดิฉันชอบไปเดินงานแฟร์

เออนี่เน้นกินฟรีนะเราเนี่ย